คุณผู้ชมคะ มาดูเรื่องของความเชื่อกันหน่อย
เราก็เห็นผีมาหลายรูปแบบหลายลักษณะนะคะ อ่า
เรื่องนี้ค่ะเป็นผีเครื่องออกกำลังกายค่ะ
ผีเครื่องออกกำลังกาย ผีเครื่องออกกำลังกายค่ะ

เราก็เลยจะต้องส่งติไปท้าพิสูจน
แต่ให้ดูภาพก่อนที่ เขาแชร์กันอยู่นะคะที่ระยองนะคะครับ

เครื่องออกกำลังกายแกว่งเองเฉยเลย
แล้วเขาบอกว่าเครื่องออกกำลังกายมันก็ไม่ใช่เบา
ถึงขั้นที่ว่าโอ้โหลมพัดแล้วมันจะแกว่งเองได้

เขาก็เลยเรียกกันว่าผีเครื่องออกกำลังกาย

ไม่รู้ไงต้องไปพิสูจน์นะคะ
แล้วก็แกว่งเองแบบนี้ค่ะเป็นสถานที่ออกกำลังกายอยู่ในสวนใกล้
ใกล้กับอาคารขนาดใหญ่นะคะอยู่ติดทะเลค่ะ แต่ติดทะเล ครับ
ลมก็พัดตลอดนะคะ ใช่ด้านหน้าก็จะเป็นร้าน อ่าใช่ลมแรง
กว้างก็มีเครื่องออกกำลังกายแบบนี้ค่ะก็มีเครื่อง
ออกกำลังกายสามอย่างอืมหนึ่งในนั้นก็คือที่มันเป็นเครื่อง
โยกขายกแบบเหมือนวิ่งอะนะโยกอะก็เป็นเครื่องที่
เหมือนกับโยกเองอะนะคะ แต่ลมมันจะแรงขนาดพัดแกว่งอย่าง
ก็ไม่รู้ไง นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
เนี้ยค่ะเนี่ยติไปเลยเนี่ย ก็ไปกลาง แล้วติไม่กลัวผีเหรอ
วัน ติบอกผมขอไปกลางวัน ไปคุยกับเจ้าของคลิปค่ะ ครับ
เจ้าของคลิปบอกว่าขอให้เรียกผมว่ามาไฟ เป็นน้ำ มาไฟ
สมมุติ นะคะคุณพี่มะไฟเขาก็เล่าให้ฟัง คืออ่า ครับ
วันที่ยี่สิบหกตุลาคมค่ะก็ประจำอยู่ในสำนักงานนะคะแล้วก็
แล้วก็กลับไปนอน เที่ยงคืนสังเกตเห็นว่าอ้าว
เครื่องออกกำลังกายโยกขามันโยกเองเฉยเลยคนก็ไม่มีลมก็ไม่ได้พัด
เขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของสิ่งเร้นลับทำให้เครื่องออกกำลังกายโยกขาเคลื่อนไหวได้เอง
ก็เอาเป็นว่าความเชื่อส่วนบุคคลเนาะผมก็เชื่อว่าคงคงมีแหละ
ประมาณสี่ทุ่มผมเตะไปแล้วแล้วผมค่อยมานอนนานพี่
ผมไม่ได้ว่าเตะปังแล้วผมเข้ามานอนเลย เพราะเพราะผมหลับไปแล้วนะแล้วพลิกตัวมาถ่าย
โต๊ะอื่นมันมีหมุนหรือว่ามีอะไรไม่มีครับมีแค่อันนั้นนะครับ
คิดว่าเขาอยากออกกำลังกายหรือเปล่าครับหรือว่าเขาเขาจะมา อืมน่าจะสงสัยจะอ้วนนะพี่

ติก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวผมขอไปคุยกับคนที่เขาอยู่ในพื้นที่หน่อยก็แล้วกัน
ครับ ไปคุยกับนายทักษิณเนธสว่างนะคะเขาบอกว่าเขาเป็นคนมีสัมผัสพิเศษเกี่ยวกับวิญญาณด้วยนะคะ
นี่ค่ะ พอเห็นคลิปเนี่ยก็เลยไปที่สวนสาธารณะที่มีเครื่องออกกำลังกายเคลื่อนไหวได้เอง
เพื่อที่จะไปลองสื่อสารกับวิญญาณดูว่ามีวิญญาณจริงไหมวิญญาณอยากจะมาบอกอะไรหรือเปล่า
อยากจะขอความช่วยเหลืออะไรไหมนะคะ ใช่ค่ะ วันนี้ต้องแขวนพระมาเลยเหรอ
ไปกลางวันก็ไม่เป็นไรก็ลองไปดูอยากจะพิสูจน์นะคะ อุ้ยกลัวคุณเขียนมาสอน
นี่คุณภาคภูมิน่ะต้องไปบ้างให้ไปตอนกลางคืนด้วย นี่นะคะ ครับ
ก็นายทักษิณบอกว่าตัวนายทักษิณกับน้องอีกคนเนี่ยก็ไป
ไปที่เครื่องออกกำลังกายที่เคลื่อนไหวเองในคลิปนะคะ อ่า
ตอนที่กำลังนั่งพักกันอยู่จะทำการสัมผัสวิญญาณ ครับ
นายทักษิณบอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงค่ะ วัยกลางคน
มากระซิบข้างหูว่าให้ถอดพระออกก็พระที่คุณภาคภูมิเพิ่งทักไปว่า
ห้อยพระไปด้วยอะ ใช่ เป็นพระหลวงปู่ศุกร์ อุ้ยขนลุก เหรอ
วัดหนองค้ออำเภอบ้านค่าย บอกให้ถอดพระออกเลยเหรอ
บอกให้ถอดพระออกมากระซิบข้างหูน้องอีกคนที่ไปด้วยกัน
ก็เลยบอกว่าอย่าถอดอย่าถอดกลับเถอะกลับเถอะ
ที่เนี้ยผีเฮียนมากก็เลยรีบกลับกันไปแบบขนลุกอะ ครับ
ผมก็มามาอยู่ตรงนี้ก่อนข้างหน้านี้ก่อนก็สื่อกับเขาก่อนว่าเขาต้องการอะไร
ผมก็คือสื่อสารกับเขาคือสิ่งที่ได้คือเขาไม่ตอบอะไร
พอเขาไม่ตอบอะไรผมก็เขาหนีผมด้วยหนีในลักษณะนี้คือเป็นรูปพลังงานฮะ
ก็คือเคลื่อนที่ไปเรื่อยพอจิตเรานิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ย
มันกระซิบมาที่ข้างหูเรา แน่จริงถอดสร้อยสิ ตอนนั้นน่ะ
อารมณ์ตอนนั้นคือผมก็จะถอดสร้อยนะ แต่ในระหว่างที่จะถอดสร้อยเนี่ย
ก็คือบอกน้องเข้าไปด้วยว่าเอฟ มีเสียงผู้หญิงอยากให้พี่ถอดสร้อยนะ
ผมก็กำลังจะถอดสร้อย อ่าน้องเขารู้ครับน้องเขารู้แล้วว่า
ไอ้ที่เราเจอคืออะไรเขาก็เลยพี่กลับบ้านเถอะกลับบ้านเถอะ
ไม่ไหวแล้ว นี่ค่ะคือจุดตรงนี้เป็นที่พักของเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครระยองนะคะ
ครับ ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลระยอง
นายอนุพงศ์วงสูงนายอนุพงศ์บอกว่าที่ผ่านมาเขาก็ประจำการตรงนี้อยู่บ่อย
แล้วเขารู้สึกเหมือนกันนะรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่าง
รู้สึกเหมือนมีคนเดินตาม รู้สึกเหมือนมีคนคอยมองอยู่ทั้งทั้งที่เขาอยู่คนเดียว
ครับ บางครั้งสะดุ้งตื่นขึ้นมาเองก็เลยเชื่อว่าตรงนี้น่าจะมีผีหรือมีวิญญาณค่ะ
เพราะตรงนี้เดิมทีเป็นสุสานนะคะครับแล้วก็มีการสร้างเป็นโรงเรียน
หลังจากนั้นปล่อยร้างแต่นายอนุพงศ์ก็บอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ผมเชื่อแบบนี้นะใครจะว่ายังไงก็ไม่เป็นไรแต่ผมรู้สึกแบบนี้จริง
นั่งอยู่เนี่ยเหมือนเหมือนแบบมีคน อยู่กับเราด้วยอะไรประมาณเนี้ยถ้าเราอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้ครับ
ตรงนี้มันเป็นป่าช้าเก่า ก่อนก่อนหน้าที่จะเป็นโรงเรียนเนอะแล้วก็มาเป็นโรงเรียน
โรงเรียนเนี่ยก็เหมือนกับแบบว่ากลับมาจากเที่ยวหรืออะไรเนี่ยผ่านทางเนี้ยก็จะเห็นแบบเปิดหน้าต่างออกมามองอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โห พอได้ฟังประวัติว่าเป็นพื้นที่ป่าช้าเก่าเนี่ย ทีนี้เริ่ม เริ่มคิดมากขึ้นมาแล้ว
ใช่ติก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่อุ๋ยจะว่าเอาว่าไปทำข่าวผีไปกลางวัน อยู่ถึงมืดเลยแล้วกัน ใช่
เขารอพิสูจน์เหรอฮะ นี่ค่ะโอ้นี่ค่ะรอพิสูจน์จนถึงช่วงกลางคืนนะคะอ่า
แล้วติก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวผมลองหน่อย ลองแกว่งเครื่องออกกำลังกายที่โยกเองตามในคลิปอะค่ะ เออ ครับ
ก็ลองดูนี่ติแกว่งนะใช้มือแกว่งนะคะอ่า

แล้วก็เห็นแค่ภาพเครื่องออกกำลังกาย เพื่อจะให้ดูว่าถ้าคนทำแล้วมาถ่ายคลิปลงมัน
จะเป็นแบบนี้ อ่าเดี๋ยวลองเอาคลิปที่เป็นต้นทางเข้ามายอด ใช่
แล้วทำคู่กันหน่อยซิกับที่ติทำเนี่ยลักษณะการแกว่งมันจะเหมือนกันไหม
แต่ของติมันจะช้าลงช้าลงอะนะ อืม ติบอกแบบนี้นะคะ
บอกว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ติดทะเลนะคะครับลมไม่ได้พัดแรงนะคะเนี่ยค่ะ
คือลมลมไม่พัดแรงจนแกว่งขนาดนี้ได้แน่ ใช่ค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็มาบอกตินะคะว่า ไม่ได้เชื่อว่าเป็นผีเครื่องออกกำลังกาย
แล้วเชื่อว่าเป็นอะไร เชื่อว่าน่าจะเป็นคนไปทำไปโยกไปแกว่ง
แล้วก็ถ่ายคลิปหรือเปล่า เพราะเนี่ยพอแกว่งแล้วมันก็
อันนู้นภาพต้นทางมันก็ค่อยช้าลงค่อยช้าลง
เออมันก็เป็นไปได้นั่นแหละ ก็ไม่แน่ใจแต่ทีนี้ค่ะ
เรื่องของเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งขยับได้เองเนี่ย อืม
ไม่ใช่เรื่องที่เคยเกิดขึ้นที่นี่ที่แรกนะคะ
เมื่อปีหกสองมีการแชร์คลิปเก่า
ในวัดคลองเรียนอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา ครับ
พระที่วัดยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องผี ใช่ใช่ อ่าจำได้จำได้ จำได้
นี้ค่ะมันยกเองเห็นไหมใช่ใช่พระท่านบอกว่าเด็กไปเล่นแล้วแกล้ง
กัน แล้วเครื่องมันมีความเฉื่อยพอเด็กหยุดเล่นไปแล้วไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้แล้วมันยังโยกอยู่ไง แต่สักพักมันก็จะหยุด เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาที่อินเดียค่ะ ก็มีการแชร์คลิปเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งขยับได้เองเหมือนกัน อันนี้ที่ที่วัดนะวัดคลองเรียนอำเภอหาดใหญ่สงขลานะ เครับ ครับ อ่า ครับ อันนี้ไม่ใช่อินเดียนะ อันนี้สงขลา อันนี้มื่อปีหกสองนะ เขาก็เลยทดลองอันนี้ อินเดีย
มันเกิดจากหยอดน้ำมันตามข้อต่อมากเกินพอมีคนไปขยับแล้วคนไปแล้วมัน ยังโยกต่อไปเรื่อยๆไงคะด้วย แรงขยับเดิมอะแล้ว น้ำมันมันหล่อลื่นแบบลื่นเชียวมันก็เลยแบบโยกแรงขนาดนี้ คนทำไม่เกี่ยวกับผี อ่า อ๋ อ นี่ ผีผีเครื่องออกกำลังกายที่อินเดียนี่ หนักกว่าบ้านเราเยอะเลย อ่า ตีกลับมาหรือยัง หรือ ว่ายังยังนั่งเล่นอยู่ ออก กำลังกาย โยกแรงมากเลยอะ ออกกำลัง กายต่อ บอกไปออกกำลังกายก่อนไหนๆก็ ไปแล้ว
จะไปถ่ายคลิปนะตินะ แค่นี้เขาก็ต้องตรวจสอบกันวุ่นแล้ว